อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำปูนแดงจะเป็นอุปกรณ์ในแต่ละขั้นตอนของการผลิตปูนแดงเช่น
ที่ร่อนปูนใช้ร่อนปูนเพื่อแยกปูนแบบก้อนและแบบผง
สำหรับการเผาปูนซึ่งใช้เตาฟืนในการเผาปูนขาว
เตาสำหรับการต้มเคี่ยวเพื่อต้มเคี่ยวน้ำที่ได้จากการแช่ปูน
ผ้าขาวบางใช้กรองน้ำปูนก่อนนำไปต้ม
และภาชนะสำหรับการตั้งไฟเคี่ยวใช้ในขั้นตอนการตั้งไฟต้มเคี่ยวให้ได้ปูนดีมีคุณภาพ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน